ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับเรือเหาะที่ยาวที่สุดในโลก
ตอนนี้เขาบอกว่าเคลื่อนตัวออกจากอู่ที่ประเทศอังกฤษแล้ว

ลำนี้เนี่ยพัฒนากันมานานกว่า สิบ ปีเลยค่ะ
เพราะว่ารูปร่างหน้าตาเขาบอกว่ามันคล้ายเหลือเกินกับบ้านท้ายของคน

ความยาวของเรือเหาะลำนี้เนี่ยยาวถึงเก้าสิบสองเมตร
ก็เลยถือว่าเป็นอากาศยานที่ยาวที่สุดในโลก
โดยเรือเหาะนี้ถูกพัฒนาครั้งแรกโดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา
จะนำไปใช้ในภารกิจลาดตระเวน
แต่ว่าโครงการต้องหยุดชะงักลงเพราะว่าหมดงบประมาณค่ะ
แล้วก็พัฒนาโครงการนี้จนสำเร็จ
ซึ่งถ้าหากการทดสอบนี้ประสบความสำเร็จเนี่ย
จะนำเรือเหาะลำนี้ไปใช้ในภารกิจลาดตระเวนขนส่งสินค้า
ภารกิจเพื่อมนุษยชนแล้วก็ใช้เพื่อการท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกันค่ะ

แต่ว่าจริงแล้วโครงเขาค่อนข้างแข็ง

ได้ต่อเนื่องนานถึงห้าวันไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง

สามารถขึ้นและลงจอดได้ในแนวดิ่งทุกพื้นที่ค่ะ
ทะเลทรายก็ได้แผ่นน้ำแข็งก็ได้หรือจะเป็นน้ำก็ได้
เครื่องบินลำอื่นยังไม่มีลำไหนสามารถทำได้นะคะ
ซึ่งหลังจากการทดสอบบินและการขึ้นลงแล้วเนี่ย
ถ้าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยความเรียบร้อย
บริษัทเองวางแผนที่จะผลิตเครื่องบินแบบนี้ขึ้นมาอีก สิบสอง ลำ
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ค่ะ